เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
น้ำท่วมภัยแล้งอากาศร้อนจัดค่ะ
ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเด็กไทยที่ถูกคุกคามนะคะ
ในขณะเดียวกันค่ะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ
ที่มีผลกระทบต่อคนไทยจำนวนมาก
คุณผู้ชมคะนี่คือสภาพของอากาศน้ำท่วมแล้วก็การเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ
ที่มีรายงานล่าสุดนะคะของการศึกษาของยูนิเซฟระบุว่า
เด็กในประเทศไทยกำลังเผชิญความเสี่ยงสูงต่อผลกระทบ
จากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ และก็ความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมนะคะ
โดยเด็กในจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ด้วย
แล้วก็จังหวัดในอุบลราชธานีนะคะ นครราชสีมาศรีสะเกษนครศรีธรรมราช
แล้วก็นราธิวาสต้องเผชิญกับความเสี่ยงแล้วก็เป็นกลุ่มที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยง
สูงที่สุดที่จะได้รับการคุกคามด้านสุขภาพของเด็กไทยนะคะ
ขณะที่เด็กจากครอบครัวยากจน เด็กในชนบท เด็กพิการ
แล้วก็เด็กที่ต้องมีการโยกย้ายถิ่นฐานคือกลุ่มที่มีแนวโน้ม
ที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ
ผลกระทบของน้ำท่วมภัยแล้งและฝุ่นพิษต่าง
สภาพอากาศที่ร้อนจัดของไทยที่เห็นได้ชัดเจน
เป็นอันตรายต่อสุขภาวะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของเด็กนะคะ
แล้วก็มีผลกระทบต่อการพัฒนาการของเด็กในระยะยาวอีกด้วย
ทำให้เด็กเนี่ยเสี่ยงที่จะไม่สบายขาดเรียน
หรือว่าเป็นการเข้าไม่ถึงบริการต่างๆที่จำเป็น
ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บกันได้
รวมไปถึงการขาดสารอาหารความเครียดแล้วก็การตื่นตระหนก
ถึงแม้ว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่อันตรายมาก
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะผลวิจัยเขามองว่า
สามารถที่จะทำให้เสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน
ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
ทางคณะกรรมการสิทธิเด็กแห่งชาติแล้วก็แห่งสหประชาชาติ
จะให้ข้อคิดเห็นทั่วไปด้านสิทธิเด็กและสิ่งแวดล้อม
โดยมีการเน้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ
เพื่อเป็นการมุ่งเน้นให้รัฐบาลทั่วโลก
มีมาตรฐานสากลในการปกป้องสิทธิเด็ก
แล้วก็ผลกระทบจากวิกฤตสิ่งแวดล้อมนะคะ
รายงานของยูนิเซฟเมื่อปี สองพัน
ได้มีการจัดให้ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบ
จากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ประเทศที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดนะคะ
ที่เด็กจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อสุขภาพของเด็กไทยค่ะคุณผู้ชม
ถึงเวลาอย่างจริงจังแล้วนะคะที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการ
ร่วมแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้ความสำคัญอย่างจริงจัง
ในการที่จะป้องกันไม่ให้เด็กไทยถูกคุกคามด้านสุขภาพ
จากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ